ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อครอบครัวยังไม่พออยู่พอกิน
คนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ยังหยุดทำไม่ได้
แต่เพื่อครอบครัวแล้ว
ต่อให้แรงของร่างกายจะลดน้อยถอยลงไป แต่แรงของหัวใจ
ก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาตาทำงานไม่มีวันหยุดเลย
ตอนนี้อายุตามันก็หกสิบกว่าแล้วไม่รู้ว่าสังขารมันจะไปถึงไหน
แต่ว่าตาก็จะไม่หยุดทำงานหรอก จนกว่าเมียของตา
ลูกหลานของตา เขาจะมีความสุขสมหวังดังที่เขาตั้งใจเอาไว้
ทุกวันนี้ผมก็ทำงานอยู่ที่อบตบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับ
เป็นนักการพันโลงตัดย่าบ้าง

หลังคาขึ้นไปซ่อมที่มันรั่วมันซึมน่ะ
ทุกอย่างนะครับแล้วแต่หัวหน้าเขาสั่ง

ทำงานจันทร์ถึงวันศุกร์
เสาร์อาทิตย์หยุดก็ไปรับจ้าง
ตรงไหนที่เขาจ้างเราไปหมดแหละ

แล้วก็จะมาตัดไม้ไว้เผาถ่าน

เวลาไม่ได้ไปทำงานข้างนอก
ต้องไปหากกตามห้วยหนองคลองบึงมา
ท่อเสียกับยายขาย

เป็นสิบสิบปีมานี่ไม่ค่อยมีเวลาหยุดเลย

ถ้าเราไปทำงานมันก็ได้ตังค์
เงินเดือนอบตที่เขาโอนเข้าบัญชี

คือให้ยายแกเป็นคนบริหารเงิน

แขนดึงอะไรบ้างไปทั่ว
ทุกวันนี้สุขภาพยายก็ไม่ค่อยดี
เป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือด

ไม่อยากให้ทำงานเกินกำลัง

ต้องเลยอุ้มลุกอุ้มนั่ง
เอิ้นลูกเอิ้นหลานออกมาเออคอยดูยายเด้อ

ฉันเป็นลูกคนโตของพ่อเหลิมกับแม่นี
ไปทำงานที่กรุงเทพอยู่สิบกว่าปี
ก็ได้ข่าวแม่ป่วยก็เลยกลับมาอยู่บ้าน

หนูเป็นลูกคนเดียวของแม่เติมค่ะ
อยู่กับยายมาตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
เวลายายจะเข้าห้องน้ำหนูก็ประคองมาเข้าห้องน้ำค่ะ

น้ำหนักเขาลงแบบเกือบสิบกิโลเลยค่ะลงมาก
ตอนที่ยายไม่สบายหนูก็ดูแลเช็ดตัวแล้วก็นวดให้ค่ะ
ตอนนั้นหนูก็สงสารยาย
เพราะว่ายายเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
จะลุกขึ้นไปไหนก็ไปไม่ได้
หนูก็เลยมาช่วยพยุงให้
ยายขึ้นบ้านไปนอนอะไรแบบนี้ค่ะ
พอแกเดินได้ปุ๊บแกก็หาของหาอะไรมาช่วยทำ
ขายนู่นขายนี่เหมือนอย่างที่แกเคยทำมาเนี่ย
ขายไก่ทอดขายลูกชิ้นขายขนมจีนมีอะไรยายก็ทำมาขาย
ตาก็พอช่วยทำได้ตาก็ช่วยทุกอย่างนั่นแหละช่วยกัน
กลับมา
จากโรงเรียนหนูกับพี่จะไปช่วยยายขายของ
พอมีลูกค้ามาสั่งขนมจีนหนูก็ตักขนมจีน
พอหนูกลับมาจากเรียนหนังสือหนูก็จะไปอยู่ที่ร้านช่วยยายขายของ
ก็ไปช่วยเสียบลูกชิ้นบ้าง ทอดไก่บ้างแล้วก็ขายของ
เวลาลูกค้ามาซื้อก็ขายของ
เวลายายทอดไก่เสร็จพี่ก็จะพาหนูขี่รถไปขายไก่
ถ้าผมมีเงินสักก้อนเนี่ยผมอยากทำบ้าน
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้มันรั่วด้วยหลังคามัน
ไม่มีห้องเป็นสัตว์เป็นส่วนมีหลานอยู่สามคน
ผู้หญิงหมดเลยลูกสาวอีกคนหนึ่ง
สงสารลูกสงสารหลาน อยากจะให้เขาเป็นสัตว์เป็นส่วน
ตาทำงานไม่หยุดเลยค่ะหนูจำความได้ก็ทำมาตลอด
พ่อแกกลัวค่าใช้จ่ายที่บ้านไม่พอค่ะ
ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเป็นห่วงแกอีก
ตาเป็นคนอดทนมากเลยค่ะเขาไม่เคยแบบบ่นว่าเหนื่อย
ว่าท้ออะไรสักอย่างให้ฟังเลยค่ะทุกคนก็เป็นห่วง
สงสารตาแกทำงานหนัก
ไม่ได้หยุดสักวันตาก็หาเงินมาเลี้ยงพวกเรามากแล้ว
อยากให้ตาสบาย อยากให้ตามาอยู่บ้านดูลูกดูหลาน ทุกวัน
เวลาไปทำงานมาเหนื่อยยายก็จะทำน้ำพริกให้กิน
มีแรงก็เลยออกไปสู้งานสู้การต่อ
ที่มีกำลังใจสู้ชีวิตอยู่ทั้งเดี๋ยวนี้

ตากับลูกกับหลาน

ขอต้อนรับครอบครัวของคุณตาเฉลิมครับ

ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเนี่ยเนอะ

ผมว่ามีความสุขเลยนะกับวิถีชีวิตที่เป็นอยู่
ผมเห็นลูกหลานเนี่ยอยู่กันเนี่ยโหแบบหลายชีวิตช่วยกัน

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับตาตาทำงานเยอะเลยไม่เคยมีวันหยุดเลยว่างั้น

จริงอาชีพหลักของตาคืออะไรอะครับ
ก็ทำงานคนไหนเขาจ้างเราไปทำเราก็ไป

ไม่ทำก็ไม่ได้ลูกหลาน จะทำยังไงนี่ไปโรงเรียนมึงอะไรมึง
มันหยุดไม่ได้ก็ ลูกหลานนี่แหละ
แต่ตอนนี้ว่าที่ทำได้แล้วเนี่ยครับได้เงินมาเนี่ย
ตาจะเป็นคนที่ไม่ไม่บริหารเรื่องเงิน
ไม่บริหารให้ยาย ยายบริหาร

เก็บส่วนหนึ่งก็บางทีก็เก็บ
วันไหนไม่พอใช้ก็หมดค่ะ

เช้ามาไปโรงเรียนสามคน
ก็ให้หลาน
ให้หลานแล้วเวลาตาไปทำงานให้ค่าขนมตาเท่าไหร่
ให้วันละห้าสิบบ้างยี่สิบบ้างอย่างนี้

ถ้าหายไปหมดก็คือยายอยู่บ้านก็ไม่ต้องใช้เลย
ก็แบ่งยายด้วยแบ่งตาแบ่งหลาน

ทำงานขนาดนี้ตื่นกี่โมงอะตา

ยายก็มาทอดเสือต่อ
ทอเสือต่อเพราะว่ามีผู้ช่วยแล้วเด็กกลับมาก็ช่วย
กันทำงานทำการได้เวลายายขายของใครไปช่วยมั่งคะลูก สามคนเลย ใครทำหน้าที่อะไรบ้างในการขายของของคุณยาย ครับ หนูค่ะ หนูค่ะ ค่ะ หนูช่วยยายทำตอนเช้าค่ะ ก็พวกหั่นผักหั่นอะไรตอนเช้าขนมจีน ถ้าตื่นทันก็ขึ้นมาช่วยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นกลับมาก็ไปเสียบลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดไก่แล้วก็ขายค่ะ อะไรลูกทำ อืมอะไรช่วยได้ก็ช่วย

ก็ไปเก็บลูกชิ้นมาวางขาย
พอเก็บลูกชิ้นมาวางขายเสร็จ

เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกชิ้นมาวางขาย

เก็บมาจากกระทะนะฮะ
ใครเอาไปใส่ไว้ในกระทะเนี่ย

เป็นคนตักลูกชิ้นช่วยอย่างนี้

เด็กสาวถามหน่อย

ทำค่ะ ล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน
และไอ้สองคนนั้นน่ะลูก กลับมาจากโรงเรียนก็ไปช่วยยายขายของอยู่หน้าบ้านเลย เป็นห่วงอะไรตา
ยายมากที่สุด เป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ กลัวสุขภาพเขาไม่ไหวแล้วกลัวเขาแบบไม่อยู่กับเรา
อยากจะบอกอะไรกับท่านบอกเลยลูก รัก
มีโรคประจำตัวไหมเนี่ยครับ เป็นอะไรครับ มีอยู่ น้ำท่วมปอดก็ไปผ่าตัดเมื่อปีพศเท่าไหร่เนาะพศสามแปดเนาะ
พอผ่ามาแล้ว แขนข้างซ้ายนี่มันมันมันมันจะเสียนิด นึงอะ มันยกสูงไม่ได้ คือ ครับ ครับเวลา ยกไม่ได้ ได้ แค่นี้ เต็มที่ แล้ว
โดนอากาศเย็นๆโดนฝนโดนอะไรมากๆมันจะชาไปหมดเลยเนี่ย แล้วมันตอนนี้มันดีขึ้นหรือว่ามันทรุดลงอีแขนข้างซ้ายเนี่ย ก็ดีมั่งไม่ดีมั่งเวลาเรายกของหนักเวลาไปนอนกลางคืนนี่มันจะมันจะ ปวดตรงเนี้ย เนี่ยปวดตรงไหล่นี่ ปวดร้าวฮะ ครับ ยาย ยายก็มีโรคประจำตัว เป็นอะไรบ้างครับยายครับ ค่ะ
ปวดขาค่ะข้อต่อตรงเนี้ย หมอบอกกระดูกทับเส้น เป็นมากี่ปีแล้วครับ ปวดขานี่ก็สามปีแล้วแต่ เพิ่งปีนี้แหละที่ ที่เดินไม่ได้ที่สุดมาก ช่วงโควิดพอดีสามเดือน ที่มันทรุดเวลาปวดจะจัดเป็นไงยาย
พอมันปวดจัดก็ไปไม่ได้เลยก็ค่อยคานค่อยเดินค่อยลุก บางทีถ้าลูกอยู่เขาก็ช่วยพยุงอะไรมั่งอะไร
เรื่องขาและความดันมีไหม เบาหวาน ไขมัน ครบสูตร ห่วงยายไหม ห่วงเรื่องอะไร มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ห่วงครับ ห่วงเรื่องไอ้การสุขภาพของแกนี่แหละ มันไม่ค่อยแข็งแรง
รักยายมากแค่ไหน ทำไมต้องอายด้วยทำไมต้องเขินเห็นนะ รักรักมากเลย
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกลับมาอยากจะบอกอะไรบอกกับผู้หญิงคนนี้เลยครับ ให้รักษาสุขภาพให้มันดี
ทำเมื่อไหร่ก็ได้งานน่ะบอกบอกยาย
ระยะนี้ เนาะอยู่กันมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วอะเนาะ เติม

ปีนี้เรา สี่สิบแล้วค่ะ สี่สิบขวบแล้วนะ ตอนนั้นไปทำงานอยู่ที่ไหน กลับมาอยู่บ้านได้กี่ปีแล้ว ที่กรุงเทพค่ะ
กลับมาอยู่บ้านได้ห้าเดือนเลยค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ห้าเดือน แล้วก็กลับมาเลย เพราะว่า แล้วหนูพอมาอยู่อย่างนี้แล้วตอนนี้หนูได้ดูแลหลักๆเลยคืออะไร มีงานทำที่บ้านแล้วค่ะ
ช่วยค่าใช้จ่ายเป็นบางอย่างค่ะ

เก็บไว้ก่อนหนูก็ไปหยอกปลูกไว้ไว้ฉุกเฉินเวลาไม่มีตังค์ก็แงะมันออกมา ตาเองก็นอกจากเรียนหนังสือตอนนี้เรียนชั้นไหน
ศสองค่ะ ทำงานพิเศษด้วย ทำอะไรลูก ค่ะ ไปขายเสื้อผ้าร้านร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ที่อยู่ในอยู่ในเมืองบุรีรัมย์เนี่ยค่ะ ดีค่ะ ให้วันละสองร้อยค่ะ ที่ไหนอะ ดีไหมรายได้พอได้ไหมลูก เขาให้ยังไง สองร้อย แล้วได้แล้วไปทำอะไรลูกเงิน ค่ะ
หนูเอามาให้ยายครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้
ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อพวกสมุดแล้วก็เสื้อผ้านักเรียน
ก็เครื่องเรียนน่ะเนอะมันก็เท่ากับว่า
ได้แบ่งเบาภาระจากคุณตาคุณยาย
ว่างั้น ค่ะ เอาตอนนี้นะก็ต้องช่วยคุณยายอะเนอะ
เผื่อว่าค้าขายหน้าบ้านเรามันพอที่จะไปกันได้ก็ช่วยกันลูกตา
วันนี้ครับที่มาแล้วเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายก็คือตาอยากได้เงินไปทำอะไร
ทำอยากเงินได้เงินไปทำบ้านให้ลูกหลานอยู่นี่แหละครับ
บ้านของเรามันเป็นยังไงครับตอนนี้ มันรั่วมันรั่วมันอะไรของมันมันมีห้องมีเป็นสัดเป็นส่วน
เห็นบอกว่าเป้าหมายอีกเป้าหมายนึงนั่นก็คือคืออยาก
ถ้าเผื่อว่าเงินทองที่ถ้าเกิดว่าพอจะเหลืออยู่บ้างอะ ตาอยากได้ล้านเหรอ?
เป็นร้านเลยเหรอเป็นเป็นร้านขายของเหรอครับ อยากให้เขาอยู่อย่างมีถาวรนะ
ไม่ต้องยกเข้ายกออกมีที่เก็บของเก็บอะไรเป็นที่มั่นคงน่ะ เอาละครับ
วันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับความขยันอดทนคือเครื่องมือที่จะเอาชนะความยากลำบาก
ดังเช่นครอบครัวของคุณตาเฉลิมจากจังหวัดบุรีรำครับช่วงหน้านะครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวนี้ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ผักเครื่องเคียงขนมจีนชุดละสี่ชนิดจำนวนสองชุด
ภายในเวลา สามนาที อ่า เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ยกแล้ว